สำหรับตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้นะคะ
พบเพิ่มเติมหนึ่งรายและพบผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งศพนะคะ
อกจากนี้ประเด็นที่ยังคงเป็นข้อสงสัยอยู่ได้รับคำตอบแล้วนะคะเมื่อวานนี้
จากกรณีที่มีคนเดินทางกลับจากต่างประเทศและพบว่าติดเชื้อที่จังหวัดยาลานะคะ
ตรวจพบว่าติดเชื้อที่จังหวัดยะลา สี่สิบ ราย เอาไปตรวจที่สงขลาเพิ่มเติม
ไม่พบเชื้ออีกแล้วเนี่ยนะคะเพื่อความแน่ใจค่ะเอาไปตรวจที่แลบใหญ่เลยที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ผลสรุปออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะดูเรื่องของตัวเลขกันก่อนนะคะ
ตัวเลขเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่พบผู้ป่วยเมื่อวานนี้พบผู้ป่วยเพิ่มเติมหนึ่งรายนะคะ
เป็นคนที่เดินทางกลับจากรัสเซียอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐ
ก็ต้องมีการตรวจโรคต่างปรากฏว่าพบติดเชื้อ หนึ่งรายด้วยกันนะคะ
ซึ่งเที่ยวบินที่ผู้ติดเชื้อเดินทางกลับมามีผู้ที่ร่วมเดินทางด้วยเจ็ดสิบคน
ซึ่งตอนนี้เจ็ดสิบคนอยู่ระหว่างการกักตัวสิบสี่วันนะคะ
ทำให้จะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษค่ะ ขณะเดียวกันผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ สิบสี่
รายผู้เสียชีวิตหนึ่งศพผู้เสียชีวิตเป็นชาวออสเตรเลียนะคะ
อาศัยอยู่ที่จังหวัดพังงาอาชีพเป็นผู้จัดการโรงแรมอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
เข้ารักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนกว่ามาเสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมในประเทศตอนนี้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รายกลับบ้านได้แล้ว
ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
และเสียชีวิตสะสม ห้าสิบสาม ขออภัยนะคะ ห้าสิบห้า ศพด้วยกันค่ะ
ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
กักตัวสิบสี่วันตรวจพบเชื้อที่จังหวัดยะลาเนี่ยนะคะ
ติดโควิดไปสี่สิบคนเอาไปตรวจซ้ำที่แล็บสงขลา
พบว่าไม่ติดเชื้ออีกแล้วเพื่อความชัวร์เช็คชัวร์ค่ะ
นำเชื้อทั้งหมดมาตรวจอีกครั้งที่แล็บส่วนกลางนะคะ
ผลยืนยันว่าทั้งสี่สิบคนไม่พบการติดเชื้อ
ทีนี้อยากได้คำอธิบายนะคะว่าทำไมถึงตอนแรกตรวจพบ
แล้วมาตรวจไม่พบแล้วสรุปสุดท้ายเอายืนยันไม่พบออกมาแบบนี้
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ
หลังจากการเก็บตัวอย่างของชาวบ้านในจังหวัดยาลา
เจ้าหน้าที่ส่งตัวอย่างไปที่ห้องแล็บหรือว่าห้องปฏิบัติการ
ทดสอบตัวทดลองเปรียบเทียบ
ทดลองเปรียบเทียบจะแบ่งเป็นแบบนี้นะคะจะแบ่งเป็นบวกและแบ่งเป็นลบ
เอาไปตรวจพบหลังจากนั้นเขาจะมีการเปรียบเทียบโครงสร้างกันว่ามันไปตรงกับบวกหรือลบ
ทีนี้ค่ะตัวทดลองที่มันเป็นตัวตัวเปรียบเทียบลบ
ปกติแล้วมันเป็นน้ำเปล่าแต่เจ้าน้ำเปล่าตัวนี้มันมีเชื้อโควิดอยู่ค่ะ
มันก็เลยทำให้ไปตรวจพบว่าเป็นบวกเฉพาะที่จังหวัดยาลานะคะ
นี้ยืนยันว่าห้องปฏิบัติการของจังหวัดยาลา มีมาตรฐาน
แต่อาจจะเป็นเพราะในหนึ่งวันจะต้องตรวจประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เคส
งานมันอาจจะหนักเกินไปค่ะก็เลยแนะนำให้แบ่งตัวอย่าง
ไปตรวจที่ห้องปฏิบัติการจังหวัดอื่นๆเป็นการแบ่งเบาภาระงานต่อไปนะคะ
สรุปแล้วนะคะข้อสรุปแล้วนะคะสี่สิบคนก่อนหน้านี้ไม่พบการติดเชื้อโควิดค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีพลทหารสังกัดกองทัพเรือติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
พลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์โฆษกกองทัพเรือกล่าวว่าก็ยอมรับค่ะเป็นเรื่องจริง
ซึ่งขณะนี้พลทหารคนดังกล่าวเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
แล้วก็ระบุว่าสาเหตุที่พบเพราะว่าพลทหารคนดังกล่าวตอนแรกเลยนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการติดเชื้ออะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการกักตัวอะไรด้วย
ไปเล่นตะกร่อก่อนกับเพื่อนแล้วก็ประสบอุบัติเหตุค่ะขาหัก
ต่อมาเข้าโรงพยาบาลรักษาอาการขาหักของตัวเองนั่นแหละ
แต่เริ่มมีอาการแปลกคุณหมอก็เลยจับตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ตามขั้นตอนทางการแพทย์ต่อไปนะคะส่วนคนใกล้ชิด ทหารรายนี้นะคะ
เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงาน
ตอนนี้จะต้องกักตัวเฝ้าสังเกตอาการทั้งหมด สิบสี่ วันด้วยกันนะคะ
อย่าลืมนะคะใครที่มีอาการเล็กน้อยก็ตาม
อย่าลืมสังเกตอาการตัวเองด้วย
อีกหนึ่งเรื่องน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยนะคะ
นายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์เนี่ย
ท่านบอกว่าเมื่อวานตอนแถลงข่าวบอกว่า

ตอนนี้เนี่ยนะคะหนูมันสร้างภูมิคุ้มกันมาแล้ว
แล้วเดี๋ยวเตรียมที่จะไปทดลองในลิงต่อไป
ซึ่งลิงเนี่ยสายพันธุ์ใกล้กับคนนะคะ
เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงแล้วนะคะ